เดี๋ยวไปดูที่อายุทยาหน่อยนะฮะคนร้ายสองคนบุกไปยิงถล่มบ้านพ่อค้าปิ้งย่าง
ตอนนั้นเขานั่งดื่มเบียร์อยู่หน้าบ้านนะพ่อค้าปิ้งย่างก็คว้าปืนยิงสวนไป
คนร้ายตายไปหนึ่งหนีรอดไปได้หนึ่งนี่รูกระสุนนะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมาฮะท้องที่ของสพเสนานะครับ
บ้านพักในพื้นที่หมู่สามตำบลบ้านแถวอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
นี่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุก็มาเลยนะครับเป็นบ้านปูนสองชั้นนะครับ
กระจกหน้าต่างนี่มีร่องรอยถูกกระสุนปืนเนี่ยยิงไว้รูหนึ่งนะที่ผนังปูนอีกรูหนึ่ง
กระป๋องเบียร์นี่โดนกระสุนไปอีกรูนึง ตรวจสอบโดยรอบพื้นที่เนี่ย
ปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่ที่พื้นหน้าบ้านสามปลอก
แล้วอยู่นอกรั้วบ้านอีกสิบเอ็ดปลอก นี่นะฮะ นี่เป็นของกลุ่มผู้ก่อเหตุนะฮะ
สิบเอ็ดปลอกเนี่ยเคราะห์ดีที่คนในบ้านนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับ
พิสูจน์หลักฐานก็มาเก็บหลักฐานต่างร่องรอยนิ้วมือแฝง
ลายนิ้วมือดีเอ็นเอต่างของคนร้ายจากการสอบสวนเนี่ย
ทำให้ทราบว่าก่อนจะเกิดเหตุนะครับที่บ้านหลังนี้
มีคนอาศัยอยู่ในบ้านสามคนนะมี นายฟีรอสกิจประสบ
หรือว่าอามอายุสามสิบสามเป็นเจ้าของบ้าน กับนายธวัฒน์คำรัก
อายุยี่สิบแปดน้องชายทั้งคู่เนี่ยนั่งดื่มเบียร์อยู่หน้าบ้านแบบนี้นะฮะ
ส่วนในตัวบ้านเนี่ยมีสามคนนะครับนางปรานีสุรชาติอายุห้าสิบห้า
แม่ของในอาม แล้วก็มีน้องชายกับหลานด้วย แล้วก็มีหมาอยู่ตัวหนึ่ง
ชื่อเจ้านมข้นอายุเพิ่งเจ็ดเดือนโอ้โหแล้วนี่
มันถูกลุกหลงไปด้วยนะเนี่ยถูกกระสุนปืนยิงเฉียวที่ขาหลังด้านซ้าย
ก็ต้องช่วยเจ้านมข้นเอาตัวส่งโรงพยาบาลเหมือนกัน
เอาไปรักษานะฮะโรงพยาบาลสัตว์
เจ้าหน้าที่เจอจักรยานยนต์เวสป้าสีขาวซึ่งเป็นของผู้ก่อเหตุนะครับ
จอดนี่ฮะล้มอยู่ที่ลานดินนี่เหนียวขึ้นมาแล้วนะฮะ
ตรงนี้นะครับหน้าเทศบาลเจ้าเจ็ด หลังจากเกิดเหตุเนี่ย
ไปจอดอยู่ตรงนี้ไกลไปนี่ฮะล้มคว่ำอยู่
ไกลจากบ้านหลังเกิดเหตุหนึ่งกิโลเมตร ที่ตัวถังของรถจักรยานยนต์คันนี้
มีคราบเลือดติดอยู่นะครับแล้วมีกองเลือดเนี่ย
อยู่แถวนั้นเป็นจำนวนมากเลย ใกล้กับจักรยานยนต์มีหัวกระสุนปืน
ขนาดจุดสองสองตกอยู่สี่นัด คาดว่าเป็นของคนร้าย
นี่เป็นหลักฐานที่เจอนะครับ ชุดสืบสวนเนี่ย
สืบสวนจนพบว่าผู้ก่อเหตุ คือนายสุรวุฒิตระกูลเล็ก
อายุยี่สิบห้าปีกับเพื่อนอีกหนึ่งคนแต่ว่านายสุรวุฒิเนี่ย
ตอนไปก่อเหตุถูกเจ้าของบ้าน ก็คือนายฟีรอสหรือว่านายอามเนี่ย
ใช้ปืนยิงสวนใส่จนบาดเจ็บสาหัสแล้วรถมาล้มตรงลานดินตรงนี้
พลเมืองดีชาวบ้านที่เขาผ่านมาเห็นเขาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่นายสุรวุฒิเสียชีวิตนะครับเพื่อนที่มาด้วยกันหลบหนีไปได้
จากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่พบว่าก่อนจะเกิดเหตุนะครับ นายฟีรอสกับนายธวัชชัยน้องชายนั่งดื่มเบียร์หน้าบ้าน
ระหว่างนั้นสุรวุฒิผู้ตายเนี่ยเขามากับเพื่อนขี่จักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้าน
แล้วยิงใส่บ้านเนี่ยสี่ห้านัดด้วยกัน กระสุนนี่เฉียวหัวนายฟีรอสไป
แบบเขาบอกเฉียวนิดเดียวแค่เซนเดียวแล้วทะลุเข้าบ้าน
ตอนนั้นแม่เนี่ยยืนอยู่ในบ้านนายฟีรอสก็วิ่งเข้าไปหยิบปืนในตู้ออกมา
ยิงสวนใส่คนร้ายไปสี่ห้านัดเป็นการดวนปืนกันเลยอะค่ะ
คือไม่ไม่รู้ว่าจะโดนใครไม่โดนใครตอนนั้นดวนกันเลยนะฮะ
แต่กระสุนเนี่ยไปโดนนายสุรวุฒินะครับจนขี่จักรยานยนต์หนี
แล้วรถไปล้มคว่ำอยู่ที่ลานดินหน้าเทศบาลเจ้าเจ็ด
มีชาวบ้านมาเห็นก็ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล สุดท้ายเขาเสียชีวิต
ส่วนเพื่อนที่มาด้วยกันเนี่ยหลบหนีไปได้นะฮะ
ผมไม่รู้เลยว่าเขามายังไงแต่น้องผมเห็นว่าเขามามอไซค์จอดแล้ว
น้องว่าพี่มอไซค์จอดแล้วพอจอดปุ๊บเขายิงเลย

คือยังไม่ทันได้แบบรถยังไม่ทันเบรกเลยพี่เขายิงแล้วอะพี่ยิงมา
ห้าหกนัดแล้วผมไม่รู้ตัวครับผมก็เลย วิ่งเข้ามาในบ้านห้าหกนัด
พอรู้ไหมเขามากี่คน แต่ที่หนูเลือกตาเห็นนะที่หนูยิงสวนไป
สองคนครับสองคนครับแต่หมวกน็อกทั้งคู่เลยใส่เสื้อดำ
มันยิงกันอะก็ยืนตรงนี้แล้วตัวเขาก็ห่วงเราอะ
มือเขาก็ยิงมือเขาก็แม่อย่าออกมานะแม่อย่าออกมานะ
อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันโดนแม่นะโดนแม่ไปทำไง
มันก็พูดไปด้วยยิงไปด้วย ใช่ คือให้เราเข้าบ้านอย่างเดียว
ช่วงนั้นก็คือยังได้ยินเสียงยิงกันต่อต่อ ยิง จะยิง เราก็ตกใจ
ก็ห่วงลูกนะ ตอนที่ตำรวจมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็สอบปากคำพยานเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ตอนนั้นมีกลุ่มเพื่อนนายสุรวุฒิเนี่ยเขารู้ข่าวว่าถูกยิงอืม
และยังเจ็บสาหัสอยู่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
เขาตามไปโรงพยาบาลกันนะฮะเพื่อนของนายสุรวุฒิ
ที่โรงพยาบาลนี้เลือดเนี่ยโอ้โหนี่ฮะ คือแล้วพอมาถึงเนี่ย
รู้ข่าวว่าเอาเพื่อนนี่ตายแล้ว อืม
หนึ่งในคนที่มานี่คลั่งถึงขั้นทุบประตูกระจกห้องฉุกเฉินนะฮะ
แล้วเอาคัตเตอร์กรีดแขนกรีดหัวตัวเอง
คือเลือดที่เห็นไม่ใช่เลือดคนถูกยิงนะ ค่ะ
เลือดเพื่อนที่มาพอถึงแบบเอ้าเพื่อนตายแล้ว
ทุบกระจกห้องฉุกเฉินเอาคัตเตอร์กรีดแขนกรีดหัวตัวเอง
คือไม่พอใจอ้างว่าไม่พอใจการรักษาของหมอ

คนที่ก่อเหตุอารวาสชื่อนายพัชรพรเมตรัยนะครับ
อายุยี่สิบเจ็ดเพื่อนของนายสุรวุฒิที่ถูกยิงเสียชีวิต
นี่ฮะที่เขานั่งโอบอยู่นี่

เอามีดคัตเตอร์กรีดแขนตัวเองกรีดที่ศีรษะตัวเองด้วย
เอามือทุบกระจกประตูห้องฉุกเฉินด้วยโรงพยาบาลเสนานะฮะ
กระจกแตกตัวเองก็บาดเจ็บอีก
ตำรวจก็ต้องช่วยก่อนละให้หมอเนี่ยช่วยรักษาให้ก่อน
แต่ว่าที่โรงพยาบาลเสนาที่ตัวเองก่อเหตุเนี่ย
พัชรพรบอกว่าเขาจะไม่ยอมรักษานะ
เขาจะไปโรงพยาบาลอื่นนะแต่ยังไงก็ต้องรักษา

จากนั้นตำรวจก็คุมตัวไปสอบปากคำที่สพเสนานะฮะ
แจ้งข้อหาทำลายทรัพย์สินของราชการ
แล้วก็ต้องส่งต่อไปที่โรงพยาบาลสุพมิตรเสนา
เพราะว่าคนเจ็บเลือดออกเยอะเหลือเกิน
ค่ะ คุณผู้ชมคะจากการลงพื้นที่ของทีมข่าวของเรา

เดี๋ยวค่อยไล่เรียงดูกันไปนะคะ

คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์เวสป้าสีขาวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนทั้งคู่
ใส่เสื้อคลุมสีดำใส่กางเกงขาสั้น
คนขี่ใส่หมวกกระน็อกสีขาวคนซ้อนใส่หมวกกระน็อกสีดำ

ส่วนคลิปนี้ค่ะเป็นวินาทีคนร้ายขี่รถผ่านหน้าร้านขายของชำ
ที่อยู่ติดกับบ้านของผู้เสียหาย ครับ
จอดรถที่หน้าบ้านแล้วก็ถล่มยิงทันทีนะคะ
ส่วนคลิปนี้ค่ะเป็นคลิปที่คนร้ายขี่ผ่านหน้าร้านขายของชำ
นี่นะคะห่างจากจุดเกิดเหตุไปสี่ร้อยเมตร
คือก่อเหตุเสร็จแล้วอะค่ะขี่เร็วเลย
คนซ้อนท้ายเขาเจ็บไงคะถูกยิง
ส่วนคลิปนี้ที่คนร้ายขี่ผ่านไปเร็วเนี่ยนะคะ
นี่เป็นบ้านของชาวบ้านอยู่ห่างจากเทศบาลประมาณสักสองร้อยเมตร
เป็นจุดที่พบรถจักรยานยนต์ของคนร้าย
จอดทิ้งไว้แล้วก็มีคราบเลือดติดอยู่ที่รถด้วยค่ะ

ใช่ค่ะเดี๋ยวไล่เรียงกันไปดูคลิปสุดท้าย

ห่างจากจุดเกิดเหตุสามร้อยเมตร
ทุ่มยี่สิบหกนาทีกว่านะคะตามเวลาที่ขึ้นอยู่หน้าจอเลย

ว่าน้อยเต็มที่ดีกว่า

เพราะว่าไม่แน่ใจว่ามันมีเสียงปืนหรือเปล่า

อ่าจะเหมือนมีเสียงปืนอะไรแบบเนี้ย
แล้วก็สักสี่ทุ่มยี่สิบหกนาทีห้าสิบวินาที

แล้วก็ไปทิ้งรถไว้ที่หน้าเทศบาล
หลังคนร้ายทั้งสองคนขี่รถจักรยานยนต์คันก่อเหตุ

หนึ่งในคนร้ายก็ประสานให้เพื่อนอีกคนมารับ
เพื่อนำตัวคนเจ็บที่ถูกยิงไปส่งโรงพยาบาล

มีรถจักรยานยนต์ ซ้อนสามกันมา
แล้วก็ขี่ไปเร็วภาพนี้ค่ะ
แล้วก็จะเห็นว่าคนซ้อนที่อยู่ตรงกลางอะ

คนที่อยู่ท้ายก็ต้องประคองไม่ให้ตกรถ

แล้วก็รีบนำตัวคนเจ็บส่งคุณหมอ
แต่สุดท้ายคือไม่ทัน สิ้นใจตายนะคะครับ

ชุดพิสูจน์หลักฐานและตำรวจสพเสนานะครับ
ไปที่บ้านของนายฟีรอสอีกครั้ง

กับน้องชายเนี่ยจำลองเหตุการณ์ตอนที่นั่งดื่มเบียร์อยู่ที่บ้านเมื่อคืนนี้
แล้วบอกว่ามีคนร้ายมาถึงมายิงใส่เขาแล้วเขาต้องยิงตอบโต้ไป นี่ฮะ
นายพีรอสนี่เขาบอกกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าตัวเขา
เคยมีเรื่องบาดหมางกับบังเตี้ยที่เป็นพ่อค้าโรตีสายไหม
อยู่ที่หน้าโรงพยาบาลพระนครศรีธุยาเคยบาดหมางกันเรื่องผู้หญิง
ตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาเขาเคยถูกคุกคามนะทั้งโพสต์เฟซบุ๊กคมครู
ส่งข้อความมาท้าดวนทางเฟซบุ๊กก็มี นะส่งคนมาปลาหินใส่กระจกบ้านจนแตกก็มี
ส่งคนมาฉี่ใส่หน้าบ้านก็มี ถ่ายรูปโพสต์ลงเฟซบุ๊กด้วย
จนเขาต้องย้ายไปค้าขายที่ชนบุรีแล้วก็กาญจนบุรี นี่เพิ่งกลับมาอยู่บ้านได้เดือนเดียว
นะมีเรื่องอีกเนี่ยเขาบอก สาเหตุอันนี้ผมผมผมรู้มานานแล้วเขา
เอาคนมายิงผมหลายรอบแล้วแต่มันก็เป็นเรื่อง นานมาแล้วครับ ตัวหลักๆนี่คือบางบางเตี้ยที่มีปัญหากันถูกต้องไหมครับ ตอนนี้เขา ปฏิเสธอ่าแล้วตอนนี้เขาปฏิเสธอะครับเฮียเราใช่ครับ ผม ไม่เคยมีปัญหาใครครับ ผมมี พอปฏิเสธผมผมก็ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมเองก็มันก็ไม่ชัดครับ แต่ว่าต้องให้ทางตำรวจเขาเป็นคนจัดการครับ
ไม่ได้อยากฝากอะไรผมอยากขอโทษคนที่เสียชีวิตมากกว่าพี่
เพราะว่าผมไม่ได้มีเจตนาที่จะยิงเขาหรือจงใจให้เขาตาย
คือผมยิงไล่แล้วเขากับผมไม่เคยรู้จักกันเลยนะพี่
ไม่เคยรู้จักคนที่ผู้เสียชีวิตนะพี่ผมไม่เคยรู้จักเลยครับ
ผมก็ตกใจพี่ว่าเขาตาย ผมก็มาตามตำรวจมาตามนัดตลอด
เพราะว่าผมก็มอบตัวว่าอะไรเป็นอะไรเพราะว่าผมคิดว่าผมป้องกันตัวครับพี่
แม่ของนายฟีรอสนะครับ มั่นใจว่าคนร้ายที่บุกมายิงเนี่ย
เป็นกลุ่มของบังเตี้ยแน่เพราะลูกชายไม่เคยมีปัญหากับใครนอกจากบังเตี้ย

คือแบบได้ใจจนแบบว่าเราหนีจนแบบ ชักชักได้ใจใหญ่เราหนีเราหนีไงคือมาทำบ้านเราพังเราก็ไม่เอาเรื่องเราก็ไม่เอาเรื่อง
บอกอย่าทำอีกขอหนเดียวอย่าทำอีกนะ
อยู่มาเรานอนอยู่บนบ้านอยู่หน้าบ้านมันห่างกับถนนประมาณนี้
ก็มายืนเยี่ยวยืนเยี่ยวกันแบบสนุกสนานเลย
แล้วก็โพสต์เฟสโพสต์เฟสเนี่ยกูมายืนเยี่ยวหน้าบ้านมันแล้ว
มีไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เห็นเป็นไรเลย
เพื่อนเขามาอีกทีก็คอมเมนต์ว่าเผาบ้านมันเลยไหมอะไรไหม
เราเราก็บอกกับลูกว่าเออปล่อยมันเถอะปล่อยมันเถอะ
หลบได้ก็หลบไปเลี่ยงได้ก็เลี่ยงไปคือไม่อยากมีเรื่อง
เราก็เลยไปตามหาบังเตี้ยหน่อยนะฮะ
ต้องฟังจากบังเตี้ยหน่อยว่าเออมันจริงหรือเปล่าเนี่ย
นี่ครับนี่คือบังเตี้ยนะครับชื่อจริงเขาชื่อในเอเอี่ยมศักดิ์ขีอายุ๓๗
ที่ทางฟีรอสเขาพาดพิงมาบอกนี่เคยมีปัญหาบาดหมางอยู่คนเดียว
คือกับบางเตี้ยบางเตี้ยบอกกับเราว่าอย่างนี้นะครับ
บอกว่าเขาเคยมีปัญหาบาดหมางกับนายฟีรอสจริงเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิง
ซึ่งมันให้อภัยกันไม่ได้เคยมีการท้าดวนปืนกันจริงนะ
แต่ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยเขายืนยันว่าเขาไม่มีส่วนรู้เห็นเลยนะครับ
ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดครับคือว่าผมก็นอนอยู่กับลูกครับ
แล้วมีสายโทรเข้ามาว่ามึงเอาใครมายิงกูผมก็ตื่นครับ

ผมมีเรื่องกันมาประมาณสี่ห้าปีแล้วครับ
ยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมไม่มี ส่วนรู้ครับ
วันนี้แฟนสาวของนายสุรวุฒิ ไปทำเรื่องติดต่อขอรับศพนะฮะ
หลังจากส่งไปชนะสูตรตามขั้นตอนที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ
เธอบอกว่าสุรวุฒิเนี่ยเขาอยู่ที่กรุงเทพนะแล้วก็มาหาที่เสนา
เมื่อคืนนี้แฟนนุ่มโทรมาบอกว่าจะมาหาที่บ้านให้ทำกับข้าวรอ
แต่เดี๋ยวแวะไปหาเพื่อนก่อน ไม่ได้บอกว่าจะไปหากับใครหาใครที่ไหนอะไรยังไง
นี่นะฮะนายสุรวุฒิที่เสียชีวิตนะครับเธอบอกมารู้อีกทีก็คือเอ้า
เขาแจ้งข่าวมาว่าแฟนนุ่มของเธอเนี่ยถูกยิงเสียชีวิตแล้ว

หลังเกิดเหตุที่โดนกระสุนเฉียวไปที่ขา นี่ หลังขาซ้ายขาหลังซ้ายนะครับ ส่งโรงพยาบาลสัตว์ไปตอนนี้ต้องผ่าตัดนะครับผ่าตัดเอาลูกกระสุนออกแล้วปลอดภัยแล้วนะครับ ค่ารักษาก็หมื่นห้า นี่นะฮะสภ.เสนา
ตอนนี้แจ้งข้อกล่าวหากับนายฟีรอสไว้ก่อนนะครับ

เดี๋ยวต้องเร่งขยายผลหาอีกคนนึงที่มากับนายสุรวุฒิเมื่อคืนนี้นะครับ ค่ะ
ส่วนทางนายฟีรอสเจ้าของบ้านเรื่องจะต่อสู้ว่าป้องกันตัวไม่ป้องกันตัวอย่างไร
ก็ว่ากันตามขั้นตอนต่อไป